ดูจากสภาพอากาศ แม้ว่าจะไม่เหมาะสมกับการท่องเที่ยวเท่า ครับ
ในสุดสัปดาห์นี้ แต่ว่า เพราะฝนตก
ดาห์ถัดไปนะคะวางแผนกันได้
จะพาไปที่จังหวัดจันทบุรี
เขาบอกว่าที่นี่นอกจากมีทะเลแล้วอาหารอร่อยแล้ว

ใช่ค่ะเข้ามาในเมืองก็มีวิถีชีวิตโบราณให้ดูแล้วนะคะ
พาไปดูลานหินสีชมพู

เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
ค้นพบ สอง เดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะ

สามารถมองเห็นเกาะช่องสบา
เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของคนเมืองจันทร์นะคะ
ได้รับความนิยมอย่างมากตอนนี้ค่ะ
หินสีชมพูเป็นที่รู้จักบอกไปแล้ว สอง เดือนที่ผ่านมานี่เอง

เขตห้ามล่าสัตว์ป่าคุ้งกระเบน

ไปเปิดดูเห็นภาพที่แชร์

ส่วนจุดเด่นของหินสีชมพู
เป็นลานหินขนาดใหญ่อยู่ริมทะเล
เลยทำให้บรรยากาศดีนะคะ

จะให้เห็นสีชมพูสวยงาม
แดดแรงสีชมพูก็ยิ่งชัด
แล้วก็มีระยิบระยับไปด้วยค่ะ

ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่าว
คุ้งกระเบน โดยอยู่ปลายแหลมด้านที่ติดกับเกาะช่องสะบ้านะคะ ซึ่งเตรียม
พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับผู้ที่รักการท่องเที่ยวในเชิงผจญภัย หินชนิดนี้มาดูข้อมูลกันหน่อย ตามข้อมูลของธรณีวิทยาเม
ชื่อว่าหินทรายอาร์โคส

เนื่องจากมีส่วนผสมของแร่เหล็ก
เป็นจำนวนมากทำให้มีสีแดง

หินสีชมพูแบบนี้มีที่เดียวในประเทศไทย
น่าสนใจมากนะคะพบเฉพาะที่เกาะช่องสบ้าเท่านั้น
เขาเจ้าหลาวหมูดุดเขาอ่าวเขาคุ้งกระเบน
เขามาบคอก็คืออยู่บริเวณใกล้กันนะคะ
ทั้งหมดก็อยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าคุ้งกระเบนนั่นเอง
ดูสิพอถูกแสงแดดนะสาดส่องเข้ามาสวยนะครับ